ค่ะขยับไปดูที่จังหวัดภูเก็ตค่ะล่าสุดอ่วมน้ำท่วม
ภายหลังจากที่มีฝนตกลงมาในหลายชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
จนกระทั่งถนนหลายสายในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะต้องเจอกับน้ำท่วมขังแบบนี้ค่ะพี่ก๊อฟ
ทางด้านหลังห้างสรรพสินค้าถนนบริเวณสี่แยกสี่ก
หรือว่าถนนวิชิตสงครามหน้าวัดกระทู้รวมถึงด้านหลังห้างสรรพสินค้าในตัวอำเภอเมืองนะคะ
ปรากฏว่ามีน้ำท่วมขังรอการระบายแบบนี้หลายเส้นทาง และก็ที่น่าตกใจของชาวจังหวัดภูเก็ตพบว่ามีรถยนต์นะคะ
ที่จอดอยู่ริมถนนในพื้นที่เมืองภูเก็ตเนี่ยถูกน้ำท่วมเสียหายหลายคันด้วยค่ะ
นี่ค่ะ คือภาพที่มีการแชร์ลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ แล้วก็ในโซเชียล
ก็คือเป็นสภาพที่เหมือนเขาแชร์แชร์เพื่อที่จะบอกเจ้าของรถนั่นแหละ
ว่าให้มาเลื่อนรถหน่อย ป่านี้เข้ารถเละไปแล้วอะ
เละค่ะลอยแช่น้ำอยู่แบบนี้ไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ
ไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกด้วยและมีหลายคันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมนี่คือภาพที่มีการแชร์แล้วก็เป็นภาพความเสียหาย
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาในหลายสายถนนหลายสายพื้นที่เมืองภูเก็ตค่ะ
ซึ่งฝนตกเนี่ยบางจุดนะคะน้ำท่วมสูงถึงเจ็ดสิบเซนติเมตร
แล้วก็บางจุดเนี่ยสูงเกือบหนึ่งเมตรเลยนะคะตำรวจต้องมีการเร่งระบาย
การจราจรต่างหรือว่าใช้ถนนเลี่ยงแทนถนนสายหลักชั่วคราว
จนกว่าจะมีการระบายน้ำในพื้นที่หลายๆจุดสำเร็จนะคะ
อย่างไรก็ตามคาดว่าจากกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนหน่อยแล้วกันค่ะ
ไม่ใช่แค่จังหวัดภูเก็ตนะคะภาคใต้ฝั่งตะวันตกช่วงนี้ต้องเจอกับฝนตกหนักในหลายพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูลนะคะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนี้อยากให้ระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักในระยะนี้หน่อยแล้วกันค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทางโดยเรือ ใครที่วางแผนจะไปเที่ยวภาคใต้ดำน้ำดูปะการัง
งดก่อนเลี่ยงก่อนพักก่อนนะคะแล้วก็เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ